ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักมีเกณฑ์สายตามัวมนหลงผิดเรื่องรัก
คิดว่าความหลงไหลชั่วขณะเป็นรักแท้ คนมีครอบครัวต้องระวังอดีตมาหลอกหลอน
หรือมีรักใหม่เข้ามาแทรก สุขภาพมีอาการเวียนหัว เวียนหน้า
เหน็ดเหนื่อยจากงานหรือกิจกรรมที่รับผิดชอบระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์
ยานพาหนะ สัตว์พาหนะ การเงินยังมีโชคลาภอยู่บ้าง
ประสบความสำเร็จเรื่องเกี่ยวกับเงินทองงานที่ใช้วาทศิลป์จะสร้างเงิน
สร้างรายได้เป็นอย่างดีมีรายได้ที่นึกไม่ถึงเข้ามา
การงานจะได้รับผลดีผลประโยชน์จากผู้ใหญ่ที่สนับสนุนอยู่อย่างลับ
เจ้านายเมตตาลูกน้องบริวารขยันขันแข็ง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์